ที่ภูเก็ตก็มี คล้ายๆกันแต่ที่ภูเก็ตเนี่ยโชคดีอืม
มีเรือเข้าไปช่วยเอาไว้ได้ทันนะคะ
เป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวโปแลนด์ค่ะ
เขาว่ายน้ำดำน้ำดูปากการัง
ปรากฏว่าอยู่ดีเกิดหมดแรงแล้วก็จมน้ำนะคะ
เพราะดีที่มีเรือเข้าไปช่วยเอาไว้ได้ทันค่ะ
หน่วยรักษาความปลอดภัยชายฝั่งทัพเรือภาคที่
ก็ช่วยการนำนักท่องเที่ยวสาวชาวโปแลนด์

คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้มีการนำเรือเร็วขนาดเล็ก

ภารกิจการแข่งขันภูเก็ตคิงส์คัพริกาต

ปรากฏว่าเห็นนักท่องเที่ยวโบกผ้า

เพราะว่าไม่สามารถว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งได้
เรือก็เลยเข้าไปช่วยค่ะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
คนลอยคอกันอยู่เลยกลางทะเลนะคะ
หนึ่งในสองมีอาการน็อกน้ำ

ให้เจ้าหน้าที่ชายฝั่งปฐมพยาบาลเบื้องต้น
นำตัวส่งต่อไปที่โรงพยาบาลป่าตอง
ล่าสุดอาการปลอดภัยค่ะ
แฟนนุ่มก็ได้ให้เรืออีกลำกลับขึ้นฝั่งเข้าไปช่วยเหลือด้วยเช่นเดียวกัน
จากการสอบถามพูดคุยเบื้องต้นนักท่องเที่ยวบอกว่า
คือได้ว่ายน้ำกันไปที่บริเวณเกาะปู
ดำน้ำดูปากการังแต่สุดท้ายดำน้ำไปดำน้ำมา
เหนื่อยว่ายน้ำต่อไม่ไหว
น็อกน้ำก็เลยพยายามขอความช่วยเหลือแล้วก็โชคดีนะคะคุณผู้ชม
เรือของทัพเรือภาคที่สามผ่านไปพอดี
นักท่องเที่ยวก็เลยโบกผ้าสุดท้ายก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีค่ะ
เรื่องนี้สำคัญนะคะอาการน็อกน้ำเนี่ยคือเขาบอกว่า
มันเป็นชื่อโรคนะคะอาจจะเรียกว่าโรคน้ำหนีบหรือว่าโรค โรคลดความกดก็ได้
เป็นโรคที่เกิดจากการเกิดฟองก๊าซในเลือดหรือว่าเนื้อเยื่อ
เมื่อมีความลดความกดดันไม่เพียงพอบางทีเวลาเราลงน้ำเนี่ยแหละค่ะ
สภาพร่างกายบางทีมันปรับไม่ทัน
มันก็เลยเกิดเป็นอาการหมดแรงคือเหมือนกับว่าออกซิเจนเหลือน้อยลงแบบนั้น
ก็จะหมดแรงแล้วก็เกิดอันตรายแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นโลกใต้น้ำมันสวย
จริง คือดิฉัน เนี่ยก็ ไป ดำน้ำแบบ snorkel ผิวน้ำ อะนะแต่ต้องสังเกตตัวเอง ด้วย อืม
ก็เคยเจอเหตุการณ์แบบเหนื่อยเหมือนกันคือคนที่ขับเรือเนี่ยเขาใส่เหมือนแบบตีนกบ
แล้วเขาก็จะไหว้ได้เร็วเขาก็พาเราเกาะไปเกาะไปเรื่อยตามเข้าไปสุดท้ายบอกไม่ไปแล้วอยากจะกลับเอง
แล้วก็เห็นเรือว่ามันไม่น่าจะไกลไหว้กลับเองได้ปล่อยคนเรือเขาไปกันที่อื่นต่อจะไหว้กลับ
ไหว้ไม่ไหวเห็นระยะทางมันเหมือนไม่ไกลอะแต่พอไหว้เองจริงๆแล้วเราไม่ได้มีตีนกบอะไรเนี่ย
ใช่ คลื่นมันตีด้วยมันหมดแรง
ใช่แล้วพอหมดแรงแพนิคแพนิคแล้วก็หายใจไม่ทันทีนี้แหละโอ้โหไปกันใหญ่ก็ต้องให้คนมาช่วย
อันนี้สำคัญมากคือต้องสังเกตตัวเองด้วยต้อง
สำคัญจริง ๆ คือต้องมีสติ สติสำคัญมากในทุกใช่ค่ะ
จบจริงเพราะฉะนั้นตั้งสติกันดีนะคะแล้วก็อย่าประมาท